คุณผู้ชมคะเข้าใจนะเวลาไปเที่ยวอะ
เราก็อยากเก็บภาพสวยโดยเฉพาะภาพวิวภาพธรรมชาติ
แต่ไม่ว่าจะอยากได้ภาพขนาดไหนต้องฟังคำเตือนนะ
อย่างอันนี้เขามีป้ายไว้ว่าห้ามปีนเข้าไป
ปีนข้ามรั้วเพื่อไปถ่ายภาพแต่ผู้ชายคนนี้จะไปถ่ายค่ะ
แล้วพอปีนข้ามรั้วไปชูสองนิ้วถอยหลังถอยหลัง
ตกลงไปตรงนั้นน่ะ แล้วเนี่ยสภาพความลึกนะประมาณห้าสิบเมตรหกสิบเมตรอะ ใช่ฮะ
ลึกนะครับตกลงไปต่อหน้าต่อตาคนที่กำลังถ่ายให้เลย
ภาพสุดท้ายที่เขาชูสองนิ้วถ่ายไม่ทันเพราะเขาตกลงไปซะก่อน
แล้วสภาพแบบนี้คุณผู้ชมคิดว่ารอดไหมตกไป ห้าสิบหกสิบ เมตรเนี่ย
กู้ภัยร่วมกับตันยูหล่มศักดิ์ต้องเร่งไปช่วยเหลือเลย
นี่เปิดไซเรนมาเลยนะคะนักท่องเที่ยวผู้ชายคนนี้ตกหน้าผาตกหน้าผา
ตรงจุดชมวิวสูงสุดที่ภูทับเบิกค่ะอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
ตรงนั้นมันลึกมากลึกแบบห้าสิบหกสิบเมตร
แล้วพอเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือก็ต้องเอาอุปกรณ์โรยตัวนะโรยตัวลงไปช่วย
ไม่ใช่ว่าโรยตัวแล้วไปถึงนักท่องเที่ยวเลยนะยังต้องเดินเท้า
เอาไอ้เครื่องปั่นไฟส่องหาดูซิไหนไหนนักท่องเที่ยวอยู่ตรงไหน
แล้วก็เจอนายมนเทียนกอมณีค่ะอายุสี่สิบหกปีภาพตอนแรกที่เห็นนะเขานิ่งแล้วอะ ครับ
นิ่งอยู่แต่ยังเห็นว่าเหมือนกับตัวสั่นนิดนึง
แต่น่ากลัวนะคุณใบหน้าเหมือนไปฟาดตรงต้นไม้นะ
ใช่คือตัวเนื้อตัวเขาถลอกค่ะแขนขวาก็หักผิดรูป
แขนซ้ายหักเอายังมีสตินะคุยกับเจ้าหน้าที่ได้แต่ว่าอากาศมันเย็นมาก
เขาก็เลยตัวสั่นเพราะความหนาวทีนี้พอคุยกับเจ้าหน้าที่นะ
เขาบอกแบบนี้ก่อนจะเกิดเหตุเขาก็มาเที่ยวภูทับเบิกกับเพื่อนนั่นแหละ
พอมาถึงจุดชมวิวเนี่ยอันตรายห้ามปีนข้ามรั้ว
คุณผู้ชมเห็นป้ายน้ำเงินน้ำเงินเมื่อกี้ใช่ไหม แต่ว่าตัวของนายมนเทียนเนี่ย ครับ
เขาให้ชาวมงค์ในพื้นที่ช่วยถ่ายรูปให้หน่อยเห็นป้ายนะห้ามทิ้งขยะเราเข้าใจ
แต่ห้ามปีนรั้วเนี่ยตัวของนายมณ์เทียนปีนไปไง
นายมณ์เทียนนี่จริงมาคนเดียวนะคุณนะ มาเที่ยวคนเดียวเลยนะฮะ ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วช็อตตอนนั้นที่เขาปีนข้ามรั้วไปเพื่อที่จะถ่ายภาพ
เพราะว่าอยากได้ภาพที่แบบมันไม่มีรั้วกั้นไงเสร็จแล้วปั๊บก็ถอยหลัง
ถอยหลังกำลังชูสองนิ้วอยู่เพื่อให้ชาวมงค์เนี่ยกดชัตเตอร์ให้แล้วมันลื่น
หงายหลังตกลงไปเลยค่ะโอ้ยไปนอนนิ่งอยู่ตรงนั้น
ทีนี้พอปฐมพยาบาลแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวนายมณ์เทียนใส่เปลแล้วก็หามขึ้นมา

คนถ่ายรูปบอกแบบนี้ฮะพอเขามาเที่ยวคนเดียวเขาเลยอยากได้รูปใช่ไหม
และปรากฏว่าข้ามรั้วไปเฉยเลย

คนถ่ายรูปให้ก็ไม่รู้จะห้ามยังไงอ้าวไม่เป็นไรคงถ่ายรูปสัก สองสาม รูปแล้วก็รีบกลับเข้ามานะครับ
ปรากฏว่าถ่ายรูปแรกไปแล้วแชะหนึ่งรูปที่สองแชะหนึ่ง
รูปที่สามนี่แหละคุณเป็นรูปที่ชูสองนิ้ว
ปรากฏนายมณ์เทียนเหมือนหันหลังกลับ
ทำอะไรสักอย่างเนี่ยพลัดตกลงไปเลยรูปที่สามเลยแชะไม่ทัน
นี่ไงคือตกไปต่อหน้าต่อตาชาวมงค์ที่ถ่ายรูปให้

แต่ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาช่วยเหลือนะคะ
ก็เลยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชลมเก่าค่ะ
ทีนี้ก็ย้ำเตือนนักท่องเที่ยวด้วยว่าเวลาเห็นป้ายเตือนอย่าละเลยนะ
ปฏิบัติตามด้วยและไอ้จุดนี้นะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
เคยมีนักท่องเที่ยวที่เป็นพยาบาล
ขับรถตกหน้าผาเสียชีวิตสามศพอันนี้อันตรายมากค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีป้ายสีน้ำเงินน้ำเงินเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ
เป็นป้ายเตือนติดไว้ให้ปฏิบัติตามเนี่ยว่าห้ามปีนรั้วเข้าไป
เราลองฟังคนที่เขาถ่ายรูปให้กับนักท่องเที่ยวคนนี้หน่อยนะคะ ตอนแรกผมก็ยืนถ่ายอยู่ตรงนี้พี่ ครับ แล้วพี่เขาก็ พี่เขาบอกผมว่าถ่ายซ้ายสองรูปผมก็ถ่ายเสร็จแล้วผมก็ยืนดูพี่เขาสักพักพี่เขาก็ค่อยๆถอยแล้วก็ตกลงไปแล้วผมก็ช็อกสักครู่ผมก็เรียกพี่พี่พี่แล้วพี่เขาก็ไม่ตอบผมก็บอกโทรศัพท์พี่เขาแล้วก็เรียกไปลงไปเรียกพี่เขาที่กางเต็นท์อยู่ข้างล่าง ครับ แล้วพอเขาขึ้นมาเขาก็บอก เดี๋ยวผมว่าไปแจ้ง
นี่ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยอาการบาดเจ็บของนักท่องเที่ยวเนี่ยนะ
ก็ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชลมเก่า
แต่เดี๋ยวอาจจะต้องส่งตัวไปรักษาอีกโรงพยาบาลหนึ่งด้วยนะคะ ครับ